ผู้ชายคนหนึ่งฆ่าปาดคอหญิงสาวนะครับ
แล้วก็เอามีดเนี่ยปาดคอตัวเอง

ออกมานี่ไม่รู้ว่ายังหลอนอยู่หรือเปล่านะฮะ เมื่อวานนี้มันบวช ผมเนี่ยพาไปสึก แล้วมันมันเอามีดปาดข้อเจ้าของพ่อปาดข้อเจ้าของพ่อเหรอแทงขนาดเขาสลบอยู่มันแทงซ้ำอยู่น่ะ นี่เห็นไหมฮะ เมื่อวานนี่บวชเนี่ย แล้วนี่ เขาบอกนี่พาไปศึกมาเนี่ยจับศึกมา โอ้
แล้ววันต่อมาในวันนี้นี่ก่อเหตุเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ควบคุมตัวนายนัทพงศ์บัวศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี

ผู้หญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วนายนัทพงศ์ก็เอามีดเล่มเดียวกันเนี่ย

แต่ว่ายังไม่ตายนะฮะ

ตำรวจก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

ตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัน

เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ผู้ที่ถูกปาดคอจนเสียชีวิตนะครับ
คือนางหวานใจต้นศรีอายุสี่สิบปี นี่นะฮะ เธอเสียชีวิต
ในสภาพที่สวมเสื้อยืดสีขาวดำนะฮะแต่ว่าเสื้อเนี่ยถูกถลกล่นขึ้นมานะครับ
ก็มีกางเกงยีนขายาวที่สวมอยู่นะครับมีบาดแผลถูกมีดปลายแหลม
ปาดที่ลำคอแล้วก็แทงเข้าที่คอด้วยนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายนัทพงศ์นั่นแหละ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะฮะพบ
ว่านายนัทพงศ์คนก่อเหตุเพิ่งศึกจากพระเมื่อวานนี้นะครับ
แล้ววันนี้เขาก็นัด ให้นางสาวหวานใจนะครับผู้ตายมาหาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็นัดเพื่อนด้วยบอกเพื่อจะดื่มสังสรรค์ บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านตากับยายของนายนัทพงศ์นะครับ
ทันทีที่นางสาวหวานใจมาถึงเนี่ย นายนัทพงศ์นี่ก็คือเขาเหมือนกับเขาคบหาดูใจกันอยู่นะครับ
แล้วเพิ่งศึกมาก็บอกรักเขาแล้วพาไปกินข้าวที่หลังบ้านนะ
แล้วอยู่ดีเนี่ย ก็พูดขึ้นมาว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริง ลุกขึ้นยืนบนโต๊ะอาหาร
แล้วทำมีดปลายแหลมยาวหกนิ้ว หลุดหล่นลงมาจากเอว ก็เลยไปหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็เอามาปาดคอนางสาวหวานใจ
นางสาวหวานใจตอนนั้นวิ่งหนีออกมานอกตัวบ้านนะครับ
นายนัทพงศ์ก็ยังตามมาแล้วก็ใช้มีดเนี่ยแทงเข้าไปที่คออีกจนเขาเสียชีวิต
ก่อนจะใช้มีดเล่มเดียวกันปาดคอตัวเอง
แต่ตัวเองไม่ตายนะฮะตอนนี้บาดเจ็บอยู่
ในขณะที่เขาทำเนี่ยพี่ก็เดินมานี่เขามายืนอยู่ตรงนี้พี่ก็มาแย่งมีดเขาอยู่เขาแย่งไม่ได้ ครับ

นี่มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านซำขาม ตำบลผาอินแปลงนะฮะ
พื้นที่เกิดเหตุนะครับที่อำเภอเอราวันจังหวัดเลยนี่
ผู้ใหญ่ปัธมานะครับผู้ใหญ่บอกว่าก่อนที่นายนัทพงศ์เนี่ย
จะมาอยู่ที่วัดที่บ้าน มีเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่งเนี่ย
วังสะพุงจังหวัดเลย เล่าให้ฟังว่านายนัทพงศ์
ที่ตอนนั้นบวชอยู่นะฮะบอกพระรูปนี้อาการไม่ปกติ
อยู่ที่วัด พกมีดตลอดเวลา อืม อ่าทางบ้านเนี่ยเขาก็เลยไป
นิมนต์มาให้มาอยู่วัดแถวบ้าน พอมาอยู่วัดแถวบ้าน
ก็โอ้โหทีนี้หนักเลยฮะเสพยาฮะเสพยาบ้า
เสพยาเสพติดจนหลอนอยู่ที่วัดจนต้องจับศึกนะครับ
ทีนี้ก็เลยก็เลยไปรับตัวกลับมาค่ะก็คือไปรับตัวกลับมาก็
คือ ทีนี้ก็รับสารภาพว่าเสพยา
เสพเยอะ วันนั้นบอกว่าผมเสพยาเยอะ

ผมเสพยาเยอะ แล้วก็ผมหลอนด้วย
ขอโทษด้วย สี่วันก่อน

ผลชนะสูตรศพเบื้องต้นของนางสาวหวานใจนะครับ
ระบุว่าพบวัตถุของมีคมปาดที่คอจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้กำลังประสานญาติเกี่ยวกับเรื่องการรับศพอยู่นะครับ

แพทย์ก็ช่วยรักษาอาการจนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ก็ถูกมีดบาดที่คอสองแผล
ลึกหนึ่งเซนติเมตรยาวเจ็ดเซนติเมตร
ตำรวจคุมตัวไปที่สพเอราวันแล้วนะฮะ

เนื่องจากคนก่อเหตุคือนายนัทพงศ์

แต่ว่าออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะฮะก่อนจะเกิดเหตุช่วงสาย
นัทธพงศ์คนก่อเหตุ สวมเสื้อยืดสีขาวนี่ฮะ
มาร้านค้าแถวหมู่บ้านซื้อเหล้าสองขวด
ก็ดูเดินแบบหงุดหงิดหงุดหงิดงุ่นงันงุ่นงานหน่อยนะ

เห็นไหมอยู่ไม่สุขเลยเนี่ยเห็นไหมมือไม้

จากนั้นพอกลับไปที่บ้านที่เขาบอกว่าเขานัดเพื่อน
แล้วก็นัดนางสาวหวานใจที่เขาพูดคุยคบหากันอยู่อะไรเนี่ย
มากินเหล้าสังสรรค์ มาถึงนางสาวหวานใจมาก็เอามีดปาดคอเขาเลย
บ้านหลังเกิดเหตุนะครับเราได้เจอกับ คนที่เป็นคนดูแลยายของนายนัทพงศ์นะฮะ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าช่วงที่นัทธพงศ์ตอนที่ยังบวชอยู่เนี่ย
ความจริงเขาคบหา ดูใจกับ นางสาวหวาน ใจอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็มารักกันจะอยู่ด้วย กันใช่ไหม
พอไปบวช โทรหาฝ่ายหญิงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสี่สิบห้าสิบสาย
ถามว่าทำไมโทรเยอะขนาดนี้เพราะระแวงว่านางสาวหวานใจจะมีคนอื่น
แล้วก็ชอบแอบกลับมาที่บ้านบ่อย ทั้งทั้งที่บวชอยู่
ก่อนหน้านี้หวานใจเนี่ยเคยโทรมาหายายของนัทพงศ์ค่ะ
แล้วบอกว่าเป็นแฟนกับนัทพงศ์รักกันตั้งแต่ตอนที่นัทพงศ์ยังไม่ได้บวช
แล้วพอรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะศึก ก็เลยมาหาที่บ้าน
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะรับไปอยู่ด้วยกันเขาก็รู้เรื่องที่นัทพงศ์เนี่ยเสพยาเสพติด
แต่เขาบอกเขารับได้ อ่านี่ภาพที่บวชอยู่นะฮะ
นัทพงศ์หรือว่าในคิวนะครับ ตอนที่ยังบวชอยู่นะฮะ
ครอบครัวก็ยังตั้งใจว่าเออเดี๋ยวศึกมาแล้วก็ พาไปบำบัดเลิกยาเสพติด
แล้วจะผูกข้อไม้ข้อมือ ในการรับขวัญหลานสะพ้าย
แต่สุดท้ายพอวันนี้มาที่บ้านนี่โอ้โห นัทธพงศ์เอามีดปาดคอเขาตายเลย
ทีนี้น้องผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเขามารับกันไปวัดศึกกลางพรรษาไป
เราก็อ้าวตายแล้วบาปกรรมเราก็ไม่รู้ว่าน้องผู้หญิงคนนี้รู้ว่าผู้ชายโกหกน้องหรือเปล่า
ผู้ชายโกหกน้องหรือเปล่าว่าศึก หรือเข้าไปทั้งผ้าเหลืองด้วยกันเราไม่รู้
แต่น้องผู้หญิงบอกว่าศึกกลางพรรษาน่ะก็มาอยู่กับหนูนี่แหละสามสี่วัน
ส่วนวัดที่นายนัทพงศ์เคยบวชอยู่นะฮะวัดป่าซำขามนะครับ
เราได้ไปพบนี่ฮะท่านเจ้าวาดวัดป่าสำขามนะครับพระอาจารย์สมพงศ์นะครับ
นี่ท่านเจ้าวาดท่านก็พาไปดูกุฏิ ของนายนัทพงศ์ตอนที่บวชอยู่นะฮะ
ข้าวของยังกระจัดกระจายแล้วก็รกเลยนะฮะเพราะเพิ่งศึกเมื่อวานนี้เอง
ยังไม่ได้เคลียร์ข้าวเคลียร์ของออกจากกุฏินะครับ
ชาวาดวัดบอกว่านัทพงศ์ตอนที่มาบวชเนี่ยเพิ่งมาบวชเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
ตอนมาบวชแรกก็ ดูปฏิบัติดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม
จนเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกนะโมโหง่ายหงุดหงิดฉุนเฉียว
บางวันคลุ้มคลั่ง บางทีเคยเอามีดมาจี้คอตัวเองเดินไปเดินมาก็มี
ถือมีดเดินไปตามกุฏิของพระรอบวัดก็มี ไม่ใช่แค่กลางวันนะกลางคืนก็มี
โวยวายทำลายข้าวของของวัด แล้วแอบเอาเหล้ามาดื่มในวัดอีก

จนพระในวัดเนี่ยกลัวกันหมด คำถามก็คือว่าเอาแล้วทำไม หลวงพ่อไม่จับศึกซะเลย

ท่านจ้าวาดบอกว่าก็เห็นว่าเดี๋ยวจะถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงกฐินใหญ่
จะให้จะให้อยู่รับบุญกระถิ่นใหญ่ช่วงนั้นก่อนแล้วก็ค่อยศึก

ถูกต้องสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานต้องจับศึกฮะ ค่ะ
เพราะว่าหลอนยาเสพติดแล้ววันนี้มาก่อเหตุที่บ้าน
ตัวของนายนัทพงศ์เนี่ยเขาเคยเล่าให้กับพระที่วัดฟัง
บอกว่าเขาเนี่ยค้ายาเสพติด แล้วติดคุกมาสิบปี
ปัจจุบันเนี่ยคบหาอยู่กับผู้หญิงสามคน
แต่คนที่รักที่สุดชื่อน้ำหวาน ก็คือชื่อเดียวกับผู้ตายเลยนะฮะ
แล้วเคยหนีออกจากวัดกลางพรรษาเนี่ยเพื่อไปหาแฟน
ก่อนจะย้อนกลับมาที่วัด แล้วก็มาคลุ้มคลั่งที่วัด

โมโหขึ้นมากก็สิเอามีดนั่นละมีดน่ะ

เจ้าของ ช่วยของเอง
สาวสามคนนี่แหละแต่ว่าห่างมักผู้นี่แหละผู้ตาย
ซื้อหวานมาเป็นที ผู้ตายนี่ ว่ามัก มักผู้นี้หลายกว่ามาสั่น อะก็
ตอนนี้ก็คุมตัวไว้ที่สพเอราวันนะฮะที่จังหวัดเลยนะครับ
เดี๋ยวรอให้มีสติสตางค์ก่อนแล้วก็ค่อยสอบปากคำแจ้งข้อหากันต่อไป